คุณผู้ชมคะต้องตามหน่อยค่ะสถานการณ์ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะคะ
เพราะว่าในส่วนของเมืองไทยล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกแล้วนะคะว่า
พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกหกรายทำให้ตอนนี้นะคะ
ในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อสิบสี่รายเป็นอันดับสองรองจากประเทศจีน
แต่ว่าตัวเลขมันห่างกันเยอะนะคะจีนก็เป็นหลักพันของเราในสิบสี่
หกรายที่ว่านี้นะคะก็คือมีห้าคนที่เขาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
มาจากมณฑลหูเป่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนส่วนอีกหนึ่งรายเป็นคนจีนมาจาก
ฉงชิ่งนะคะ ตอนนี้สิบสี่แล้วนะคะ ส่วนที่กองทัพเรือบอกว่ามีทหารเรือ ครับ
ทีมเรือดำน้ำยี่สิบนายอะค่ะที่เขาจะต้องกลับเข้ามาประเทศไทยอะค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงตรุษจีนก่อนหน้านี้อู่ต่อเรือดำน้ำหยุด
นายทหารเรือไทยก็ได้รับอนุญาตให้ไปพักในเมืองต่างของจีน
มันก็มีการระบาดของโรคนี้อูฮั่นปิดเมืองทหารเรือไทยก็กลับเข้าอูฮั่นไม่ได้
ทีนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยต้องกลับเข้ามาในเมืองไทยนะคะ
แต่ยืนยันว่าที่กลับเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยตรวจโรคจากทางการเรียบร้อยแล้ว
ไม่ติดเชื้อนะคะ ได้รับการอนุมัติให้เดินทางกลับนะฮะ
กองทัพเรือต้องออกมาชี้แจงฮะเพราะว่าหลังจากมีกระแสข่าวว่า
เอาแล้วทำไมอ่านักศึกษาไทยหรือคนไทยที่อูฮั่นไม่ได้กลับอืมอ่า
อันนี้เขาเข้าอูฮันก็ไม่ได้อยู่ระหว่างกลาง ใช่ ก็เป็นเหตุผลแบบนี้
นะครับอ่าสำหรับยอดผู้ป่วยติดเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จากทั่วโลกนะครับ
ท่านผู้ชมครับจำนวนวันนี้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ทางโฆษกคณะกรรมการสุขภาพของประเทศจีนหรือว่า เอ็น เอช ซี นะครับ
ระบุว่าตอนนี้ที่จีนนะฮะเฉพาะจีนติดเชื้อ สี่พันหกร้อยเจ็ด รายนะครับ
เสียชีวิตนะครับตอนนี้ยี่สิบหกศพนะฮะอ่า
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตขณะนี้เป็นร้อยหกศพแล้วนะครับ
อ่า จากที่ประกาศว่า เพิ่มขึ้นอีกในวันนี้ ยี่สิบหก ศพเนี่ยนะฮะ
รวมเป็นร้อยหกศพนะครับติดเชื้อ สี่พันหกร้อยแปดสิบสาม รายนะครับ
ถ้าแยกเป็นประเทศต่างนะครับไทยเนี่ยติดเชื้อสิบสี่นะฮะ
อ่ามีฮ่องกงแปดไต้หวันเจ็ดสิงคโปร์เจ็ดมาเก๊าเจ็ด
มาเลเซียสี่ ออสเตรเลียห้าฝรั่งเศสสามเนปานหนึ่ง
เวียดนามสองสหรัฐห้าเกาหลีใต้สี่แคนาดาสอง
กัมพูชาศรีลังกาเยอรมนีนี่ประเทศละหนึ่ง
ญี่ปุ่นระบุว่าพบผู้ป่วยที่เพิ่มสองรายเนี่ยนะครับ
หนึ่งในผู้ป่วยที่ติดเชื้อเป็นพนักงานขับรถประจำทางชาวญี่ปุ่น
ที่ไม่เคยไปอู่ฮั่นมาก่อนเลยอืม
คาดว่าได้รับเชื้อจากนักท่องเที่ยวชาวจีน
ที่ขึ้นรถโดยสารของเขาเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ค่ะ
เนี่ยนะฮะก็ทำให้ทั่วโลกต้องเฝ้าระวังกันนะครับ
แล้ววันนี้ก็มีคลิปที่มีการเผยแพร่นะครับเป็นการรวมพลังสู้ของคนจีนในอู่ฮั่นนะฮะ
ที่เขาตะโกนอู่ฮั่นสู้กัน ในช่วงของการร้องเพลงชาติ

อูฮั่นก็เป็นศูนย์กลางของไวรัสตัวนี้ก็อยู่ในช่วงของการปิดเมืองเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะเราก็ยังต้องป้องกันนะคะ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่หน้ากากอนามัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีมาตรการ
ที่จริงจังในเรื่องนี้ให้กับเราด้วย

ก็ต้องร่วมกันสู้ทั่วโลกนั่นแหละครับนะครับ